พัทธลุงครับคลั่งมากเลยคลั่งมากเพราะว่าหนึ่งทำร้ายแม่
เอามีดฟันไล่ฟันญาติ
แทงตำรวจเขาเข้าตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนายนะครับ
มันพีคตรงนี้แหละเพราะตำรวจต้องเอาปืนยิงขาก่อนกว่าจะจับให้ได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้นะครับ
ตอนที่ชายอายุสามสิบหกปีนะครับกางเกงสีน้ำเงินนะ
ถือมีดไปนี่นี่มาแล้วมาแล้วอุ้ย
เสียวโอ้โหจ้วงผิดไปนิดเดียวเนี่ยฮะ
ริมถนนอภัยบริรักษ์เขตเทศบาลเมืองพัทธลุงครับ
เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสองสองนายนะครับไประงับเหตุนะครับ
ก็ถูกผู้ก่อเหตุรายนี้ใช้มีดไล่แทงนะครับ
กระทั่งร้อยตำรวจตรีสายันสุธิดาจันทร์นะครับ
ท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพเมืองพัทธลุง
ท่านพลาดท่าล้มลงก็ถูกแทงเข้าที่ต้นแขนซ้าย

ส่วนตำรวจอีกนายนะครับก็ตัดสินใจใช้ปืนนะครับ
ยิงที่ขาของผู้ก่อเหตุแล้วก็เข้าชาร์จจับตัวไว้ได้
จากนั้นกู้ภัยก็นำคนที่เจ็บส่งโรงพยาบาลพัทธลุงล่าสุดนะครับ

ตำรวจนะครับเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุนะครับ
มีมีดปอกผลไม้ปลายแหลมยาว หกถึงแปด นิ้วเนี่ยตกอยู่เล่มหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกปลอกหนึ่งนะครับ

แม่ของคนก่อเหตุเล่าบอกลูกติดยา
ลูกติดยาพอขาดยาก็คลุ้มคลั่ง
ก่อนหน้านี้สองสัปดาห์ก่อนได้อารวาสหนักเลย

กับลูกอีกสองคนต้องย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังนึงเนี่ย

นี่ลูกท่านเนี่ยลูกเธอเนี่ยออกไปอีกแล้วนะ
นอนหลับอยู่บนทางเท้าหน้าบ้านนะ

พอแวะมาดูไปปลุกลูกตื่นลูกตื่นมาเตะเธอเลยครับ

วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากบ้านญาติ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้น
ส่วนลูกชายนะฮะอยู่หลังบ้านเพียงคนเดียวนะครับ
คือต้องการให้เขาเลิกยาให้ได้
ช่วงหลังเนี่ยหลอนบ่อยคลั่งบ่อยนะครับ
ทุกวันนี้เนี่ยยังแวะเข้าไปดูวันละสองครั้ง

อยากจะให้ลูกชายได้รับการบำบัดอย่าง ถูกวิธี
เพื่อพ้นโทษออกมาคิดว่าน่าจะเป็นคนใหม่ได้

ตำรวจท่านที่เจ็บนะท่านเล่าบอกว่าโอ้โหจังหวะนั้นนะ
แม่ แม่มันจวนตัวเหลือเกินนะครับ
ตำรวจอีกนายก็ไปช่วยระงับเหตุ

ถ้าไม่งั้นเขาอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะครับ
ก็ไม่ติดใจเอาความผู้ก่อเหตุนะโอ้ใจดีจริงนะฮะ